คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของการเมืองกันหน่อย

พลังประชารัฐลุกหนักเหลือเกิน
ออกเอ็มวีให้กับลุงป้อม
และตอนนี้เหมือนดาราเหมือนดาราเกาหลีเลย
แล้วก็ตอนนี้นะเดินตลาดแทบทุกวันนะครับ
คุณสนทิรัฐกับคุณอุตมะมามาเปรียบเสมือนว่าลุงป้อมเนี่ยนะ
เปรียบเสมือนเล่าปีนะฮะแต่ว่าใครเป็นสุนกวนใครเป็นโจโฉ
ตัวละครมากมายจุดจบของละครนี้มันจะจบยังไงติดตามจากรายงานครับ
ฉีกทุกมิติของการหาเสียงต้องเรียกว่าแก่แต่ก็ยังเก่าอยู่
เมื่อลุงป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรับบทบาทพระเอกเอ็มวี
ที่ผลิตโดยพลังประชามรัฐโปรดักชั่นเพื่อใช้ในการหาเสียงทั่วประเทศ
โปรเจกต์นี้พักพลังประชามรัฐหมายมั่นปั้นมือปั้นดินให้เป็นดาว
ส่งบทใจบันดาลแรงให้ลุงป้อมฮึดสู้เพื่อเป้าหมายนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ประกอบกับได้อีกสองตัวช่วยอย่างนายอุตมะสาวนายนและนายสนทิรัฐสนทิจิมระวง
กลับมาช่วยงานเต็มตัวทำให้ลุงป้อมยิ้มไม่หุบ
แถมช่วงนี้เราได้เห็นลุงป้อมเดินตลาดบ่อย
พ่อค้าแม่ค้าห้อมล้อมขอเซลฟี่อย่างกับศิลปินเกาหลี
แถมการแต่งตัวก็ยังหลุดออกมาจากแมกกาซีนแฟชั่นแบรนด์เนมทุกชิ้นตั้งแต่หัวจรดเท้า

ไม่เพียงทำตัวเป็นพญาน้อยชมตลาดเท่านั้น ยังลงพื้นที่ต่างจังหวัดเป็นว่าเล่นในบทรองนายกรัฐมนตรี
โดยเอาการแก้ปัญหาเรื่องน้ำมาเป็นตัวชูโรงเรียกว่าชิงความได้เปรียบพรรคน้องตู่ทุกช็อต
วันก่อนก็เคลมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้ฮุบเอาการแก้ปัญหา
ทั้งเคลมทั้งตีกินโครงการหาเสียงแบบนี้
น้องตู่พลเอกประยุทธ์จะอยู่เฉยได้อย่างไร
น้องตู่ก็เลยขอเอาคืนเรื่องการแก้ปัญหาน้ำทั่วประเทศบ้าง
โดยบอกว่ามาจากมันสมองของตัวเอง
ป้อมแค่ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลเท่านั้น
แต่สุดท้ายคนอนุมัติก็คือนายกรัฐมนตรี ที่ผมตั้งขึ้นมาผมดำริเรื่องนี้มาตั้งให้สสชขึ้นมาเพื่อบริการน้ำเพราะไม่งั้นมันระบบ กระทรวงโน้นกระทรวงเล่มเยอะไปหมดไงแต่ถ้าตั้งมาแล้วก็ทำหน้าที่บริการลุ่มน้ำอะไร คูคลองระบายน้ำ อะไรทั้งหมดอะทางนี้เป็นหัวอยู่ นะผมมอบหมายให้ท่านรองประวิตรกำกับตรงนี้
ขิงใส่กันเห็นเห็นคนละหมัดแบบคุณมั่งผมมั่งผลัดกันคนละที
และเมื่อนายสนทิรัฐสนทิจิมระวงอดีตหัวหน้าพักสร้างอนาคตไทย
ที่กลับมาร่วมหอลมโรงอีกครั้งกับพักพลังประชามรัฐ
เปรียบปอป้อมเสมือนเล่าปี่ที่รวบรวมคนเก่งทั่วแผ่นดิน
เช่นนั้นปประยุทธ์ก็คงไม่ต่างจากสุนกวนที่กล้าหารไม่เห็นแก่ประโยชน์พวกพ้อง
แล้วปป๊อกก็คงต้องรับบทโจโฉที่รู้จักใช้คนบริหารจัดการเก่ง
แต่คงลืมไปว่าสุดท้ายคนที่ได้ครองอำนาจคือสุมาอี้ต่างหากหาใช่ทั้งสามคนไม่
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน